คุณผู้ชมดูกันให้ครบทุกแง่ทุกมุมเรื่องของการออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ของคุณก็เรื่องหนึ่งของคุณสุภาษาราก็เรื่องหนึ่ง
เรื่องของดิฉันต่อไปนี้ดิฉันก็คิดแล้วแหละว่าดิฉันจะเลิกแล้ว
เลิกเล่นแล้วเพราะอะไรคุณ
แปลว่าได้อย่างต้องเสียอีกอย่างไม่มีใครที่จะได้ทุกอย่าง

คุณครูท่านหนึ่งสอนอยู่ที่ร้อยเอ็ดวิทยาลัยจังหวัดร้อยเอ็ด
รับอาชีพครูมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
นี่คืออะไรคะลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเจียดเงินจากการสอนพิเศษ
แต่ละเดือนเนี่ย เจ็ดถึงแปดหมื่นบาทไปซื้อลอตเตอรี่คุณคะ
แล้วเนี่ยมากขนาดไหนมากถึงขั้นว่าเอามาวางคล้ายเป็นที่นอน
มันเยอะมากแบบนี้ค่ะแล้วคุณครูท่านนี้บอกว่า
กับการที่เอาลอตเตอรี่มาวางเรียงแบบนี้ต้องการเตือนใจ
เพราะจะไม่หันหลังกลับไปซื้อลอตเตอรี่เพราะอะไรรู้ไหม
ที่ฉันพูดว่าได้อย่างเสียอย่างเพราะคุณครูหลังจากที่เลิกซื้อลอตเตอรี่แล้วนะ
เงินเก็บที่ได้เนี่ยมันมากขึ้นถูกไหมไปซื้อที่ดิน
แล้วไปซื้อวัสดุในการปลูกสร้างบ้านจนกระทั่งได้บ้านมาหลังหนึ่ง
ราคาสามล้านบาทเลิกเล่นไปแค่สามปีเท่านั้น
คุณดูนะนับกันแบบนี้ค่ะคุณครูบอกว่าย้อนกลับไปนะ
ฉันก็คิดได้นะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยฉันซื้อลอตเตอรี่งวดหนึ่งเนี่ย
เดือนหนึ่งมีสองงวดใช่ไหมงวดหนึ่งสักประมาณสามสี่หมื่นบาท
เดือนหนึ่งเนี่ยฉันซื้อลอตเตอรี่ไปเจ็ดถึงแปดหมื่นบาท
เอาเงินจำนวนนั้นมาสร้างบ้านครูบอกว่าครูคิดได้
เพราะแต่ละงวดเนี่ยมันได้ไม่คุ้มเสียถูกรางวัลอะไรล่ะ
เลขท้ายสองตัวบ้างสามตัวบ้างไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่ง
หรือไม่เคยถูกรางวัลใหญ่เลยเพราะฉะนั้นก็คิดใหม่นะคะ
คุณครูท่านนี้ชื่อว่านางสาวอารยาสุขประเสริฐอายุห้าสิบสองปีค่ะ
เป็นนี่บ้านบ้านของคุณครูนั่นแหละค่ะ
เงินที่ได้จากการเลิกซื้อลอตเตอรี่ตลอดชีวิต
ไม่ใช่เลิกซื้อแบบอิหลักอิเหลือนะเลิกบ้างไม่เลิกบ้าง
เลิกเด็ดขาดคุณไม่หันหลังกลับไป
ไม่เขาเรียกกันนะหันหลังกลับไปซื้อแล้วอะ
ดูสินำเงินที่ได้จากการสอนพิเศษหลังเวลาราชการเสาร์อาทิตย์
มาซื้อลอตเตอรี่เมื่อก่อนนะงวดหนึ่งอย่างที่บอกไปสี่ห้าหมื่นบาท
เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ย เจ็ดถึงแปดหมื่นบาท แต่เมื่อสามปีก่อน
คุณครูอาริยาบอกว่า คิดได้คิดได้แล้ว มานั่งทบทวนว่า
เอ๊ะฉันเนี่ยเงินหมดไปกับการซื้อลอตเตอรี่จำนวนมาก
ตั้งใจว่าจะเลิกเล่นลอตเตอรี่ตลอดชีวิตเลิกซื้อแล้ว
จนสามารถเก็บเงินซื้อที่ดินซื้อที่ดินซะได้เสร็จปุ๊บ
ไปสร้างบ้านคุณดูบ้านเขาสิ เออสวยนะ น่ารัก เลยอะ
หลังใหญ่นะอยู่ที่ร้อยเอ็ดค่ะรวมมูลค่าบ้านและที่ดินเนี่ยเท่าไหร่
สามล้านกว่าบาท แม่ก็ซื้อเดือนละเจ็ดหมื่นนะคุณ
ถ้าหยุดแล้วมันก็มันก็เงินเหลือเยอะนะ ใช่
หนึ่งคูณไปเจ็ดหมื่น ใช่ไหมคูณสิบสองเดือน เออ
นี่แหละค่ะบ้านอารยาน่าอยู่แล้วไปเยี่ยมได้ไหม
เราหยุดโลก เราก็เอาเงินส่วนที่ เสียไปโดย เปล่าประโยชน์
กับโดยเขาเรียกว่าอะไรความหวังมันเลื่อนลอย
เราก็เอามาเก็บหอมรอมริบสร้างในสิ่งที่มันเป็นความฝันที่เราอยากจะได้
นี่จะบอกว่าคุณครูอริยาเนี่ยยังให้แง่คิดกับคนที่ชอบเสี่ยงโชค
คือมุมหนึ่งเนี่ยครูอาริยาบอกว่ามันเป็นความฝันที่ลมแรง
แต่บางคนเขาก็ได้ไงนึกออกไหมบางคนมาตั้งตัวได้อะไรก็ว่าไป
แต่ครูอริยาบอกว่าแนะนำคนที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยให้ซื้อแต่เท่าที่กำลังทรัพย์
ท่านพอไหวใบสองใบพอได้ลุ้นกันเป็นกระแสคุณนึกออกไหม
แต่ถ้าเกิดว่าซื้องวดหนึ่งเนี่ยสามสี่หมื่นอันนี้ไม่แนะนำ
แล้วคุณเอาเงินที่จากเคยซื้อเนี่ยมาเก็บออมเนี่ยคุณจะได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลยนะ

บางคนมีความฝันฝันว่าอยากจะถูกรางวัล

ก็เอาเงินอันนั้นเก็บเงินไปซื้อบ้านดีกว่า

บางคนก็บอกว่าเนี่ยถูกรางวัลจะเอาเงินไปทำบุญบ้าง
ถ้าถูกก็เอาเงินไปใช้หนี้บ้างอะไรก็ว่ากันไปนะ